ส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่ทั้งแฟนคลับแล้วก็ไม่ใช่แฟนคลับของคุณแตงโม
ก็เจ้าตัวเสียชีวิตอะทำไมรูปถูกลบอะ นะฮะ อืม
จากเดิมเนี่ยคุณผู้ชมครับมีการโพสต์รูปทั้งหมดอยู่ที่ สองพันสามร้อยหก โพสต์นะครับ
เนี่ยฮะจู่เนี่ยมันค่อยหายหายทีละรูปทีละรูปครับ
ในหนึ่งชั่วโมงถูกลบไปห้ารูปคุณผู้ชมคุณอรัชพร ค่ะ
ตอนเที่ยงเจ็ดนาทีเนี่ยเหลือ สองพันสามร้อยเอ็ด รูปแล้วนะ
จนถึงก่อนเข้ารายการทีมข่าวไปเช็คดูฮะลบอีกเหรอนะฮะ
เหลือ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า โพสต์เท่ากับลบไปทั้งหมด เจ็ด โพสต์ด้วยกัน ค่ะ
ใครอะใครลบอะ ทำไปเพื่ออะไรเขาถามแบบนี้ นะฮะ
คนที่จะลบได้เนี่ยมันต้องมีรหัสเข้าไอจีของคุณแตงโมใช่ไหมนะครับ
มีคนสงสัยว่าคุณกติกผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยมีไหม
จะมีไหมรหัสเข้าไอจีของคุณแตงโมเนี่ย
คุณผู้ชมครับล่าสุดคุณกติกบอกกับคุณแอนนากับคุณฮิปโปบอกว่า
เธอไม่มีรหัสเข้าไอจีของคุณแตงโมนะเพราะว่าคุณแตงโมมีความส่วนเป็นส่วนตัวสูง
จะไม่มีใครเข้าไปยุ่งไอจีของคุณแตงโมได้อันนี้เป็นคำชี้แจงล่าสุดออกมาจากคุณกระติกนะฮะ
หลังจากหลายคนสงสัยว่าหนึ่งใครลบแล้วใครมีรหัสเข้า ไอ จี ของคุณแตงโมบ้าง นะครับค่ะอืม
คืออินสตาแกรมเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณมีรหัสล็อกอินคุณก็จะสามารถล็อกอินเข้าจากเครื่องไหนก็ได้
ไม่จำเป็นต้องเป็นโทรศัพท์ของคุณ แตงโม อ่า ครับใช่ที่มี แอปพลิเคชันของ Instagram ลบ ที่ไหนก็ได้ถ้ามีรหัสนะคะ
แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีรหัสในกรณีนี้มันคงไม่ใช่สิ่งลี้ลับหรอกเนาะที่ไปเที่ยวลบโพสต์ในโซเชียลได้มันจะเก่งเกินไป
ก็ต้องให้ตำรวจเขาทำหน้าที่แหละว่า โทรศัพท์มือถือคุณแตงโมเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอยู่ตรงจุดไหนอะไรยังไงบ้าง
มันไปมีความเคลื่อนไหวตรงนั้นหรือเปล่า อันนี้ต้องฝากตำรวจเป็นคนตรวจสอบแล้วกันว่ามัน เกิดอะไรกันขึ้น ครับ อืม